แล้วเส้นเป็นเรื่องช่วงสุดท้ายขอเปลี่ยน feeling จากเมนูเส้นแบบไทยๆมาเป็นคาเฟ่สุดเก๋ที่วัยรุ่นสมัยนี้เขาชอบเรียกกันว่าชิค

แล้วก็เดินผ่านไปเพราะนึกว่าเป็นร้านขายจักรยาน

ถ้าอยากรู้ว่าจักรยานสุดฮิปจะเกี่ยวข้องอะไรกับ

กับเจ้าของร้านกันเลยค่ะ สวัสดีครับคุณไผ่นะครับผม เจ้าของร้าน ครับคุณน้องสวัสดีครับ

ก็ผมชอบความเป็นคลับด้วยส่วนตัว
แต่พอทำไปทำมาเออมันเริ่มชัดเจนฮะ
ก็เลยเอาตั้งชื่อขึ้นมาใหม่ ครับ ให้มันโซนเฉพาะเครื่องดื่มอาหารไปเลย

แบ่งโซนข้างหน้าเป็นไซลับเป็นคาเฟ่เล็กนะครับผม

แล้ว เป็นที่รวมตัวของคนที่รักการปั่นจักรยานใช่ครับ
ใช่เริ่มเป็นร้านจักรยานเริ่มต้นเป็นร้านร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อ่าฮะ

ก็คือตั้งแต่ประกอบเลือกอาหารอร่อย
หรือว่าไม่มีใครเขาทำกันเราก็ทำได้เราทำได้
ก็คือหมายความว่ามาแต่ตัว
แล้วก็มาเลือกทุกอย่างที่เป็นจักรยานจากที่นี่

อย่างข้างหลังนี่ที่เห็นนี่คือของสะสมเหรอครับ?

ถ้าถูกใจก็สามารถหยิบลงมาได้เลย
เพราะว่าทั้งหมดนี้ไม่มีรุ่นซ้ำกันเลยครับ

ใช่เขาจะมีประมาณร่วมร้อยกว่ารุ่นครับ

บนกำแพงนี้ไม่หมดแต่ว่าด้านในมีอีก

อีกประมาณห้าสิบใบประมาณนั้น

ด้วยความเราเราก็เป็นแปลกตั้งแต่ต้นแล้ว
ด้วยความเป็นร้านจักรยานร้านอาหารอยู่ด้วยกัน

มาที่นี่เนี่ยยังมีเมนูเส้นเด็ดจากฝีมือของคุณไผ่เจ้าของร้าน

เห็นคุณไผ่แอบกระซิบว่าจริงแล้วเนี่ยเมนูเส้นของร้าน
ถ้าไม่สุดล่าฟ้าไกลเกินไปคุณไผ่เขาก็จัดการให้แน่นอนค่ะ
เอาละครับตอนนี้พร้อมมาชิมสองเมนูของทางร้านนะครับ

ก็เป็นวิธีการถนอมอาหารของอิตาลีนะ

แล้วก็มีเส้นกะละติที่เป็นเส้นเอกลักษณ์

เหมือนหอยนะฮะนี่เลยเห็นไหมคล้ายหอย
ความเค็มของแอนโชวีเข้าไปใน
แล้วก็เราก็จะเบรกด้วยมะนาวสด

แล้วก็รับประทาน ครับ

ครับ ต้องทานรวมกันอย่างนี้เนอะ ใช่ครับ
หลักหลักก็จะเป็นกลิ่นเค็ม เค็ม ครับจากปลา เค็มจากปลาเค็มเลย
โชวี่เลยใช่แล้วก็ตัดด้วยเปรี้ยวของเลมอนนี่เลยใช่
แล้วก็ไอ้ตัวเส้นมันเหนียวเหนียวหนึบหนึบกำลังดีรสชาติจัดเหมือนกันนะเนี่ย
อิตาเลียนก็จะเป็นรสชาติอย่างเงี้ยครับสไตล์ของเขานะครับ อืม อะเมนูนี้บ้างครับ
ยอกกี้นี่คือเส้นน่องสำคัญที่สุดฮะมันฝรั่ง
มันฝรั่งกับแป้งผสมกันครับอ่าจากนั้นใส่ซอสอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นลากูซึ่งจะต้องตุ๋นนานหน่อย
เพื่อให้ทุกอย่างมันงวดเข้มข้นเข้ากัน
แล้วก็เส้นก็หลังสุดเหมือนกันครับเหมือนเหมือนกันที่ต้องดูดน้ำเข้าไป
ทำตัวซอสก่อน ทำตัวซอสให้เรียบร้อยก่อนจากนั้นก็เอาเส้นเข้าไปผัดทีหลัง ใช่
จริงความหอมมันจะอยู่ที่เครื่องเทศที่ที่หมักเข้าไปพวกไทม์ประมาณนั้นนะฮะ
จะมีความหอมของเครื่องเทศของทางฝรั่งเยอะ
เอาสูตรอาหารพวกนี้มาจากไหนอะจากนักปั่นจักรยาน
ไม่เลยฮะเกิดจาก

ชอบกินแล้วก็โชคดีที่มีเพื่อนเป็นเป็นเจ้าของร้านอาหารเป็นเชฟด้วย

สอนเราทำ คุณไผ่ทำเองหมดเลยเหรอ?ใช่สอน

คือมาที่นี่สั่งทุกเมนูคุณไผ่เป็นคนลงมือทำเองเหรอ?
ก็จะช่วยกับแม่ครัวมีแม่ครัวด้วย
แต่หลักก็คือสูตรเมนูเนี่ยมาจากเราทั้งหมด

ตอนนี้มีประมาณสี่สิบเมนูได้ครับ เยอะมากเลยนะ ร้าน คุณลงครัวจากไหนเนี่ย ร้านเล็กนิดเดียว ครัวอยู่ด้านบ
แต่ว่าเราเหมือนเราเราอยากจะทำอะไรเราก็ทำออกมาเพราะว่า
มันไม่มีข้อจำกัด อืม ครับ คือสมมุติบอกว่ามี สี่สิบกว่าเมนูเนี่ยถ้าเกิดมาวันไหนก็ได้ก็มีครบทุกเมนูเหมือนกัน อ่าก็ดูก็เลือกมาได้เลย
เราก็ทำให้ ใช่เพราะว่าโต๊ะเราเราไม่เยอะอยู่แล้ว ฉะนั้นเรามีเวลาทำ ทำให้ได้หมดเลย
ทำไปให้เลย เห็นเป็นคาเฟ่เล็กๆอย่างนี้นะคะ
พอพลิกเมนูมาปุ๊บแทบจะเอามือทาบอกค่ะคุณก็แหม
รายการอาหารเรียงตัวกันเรียกว่า ยี่สิบ เมนู
นอกจากเมนูอาหารแล้วก็ยังเมนูเครื่องดื่มด้วย ครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นซิกเนเจอร์ของร้านเลยคือ

จริงแล้วมันไม่ใช่ต้มยำอย่างที่เข้าใจ
แต่ว่าด้วยความที่มันมีมะนาวมีเลมอนนะฮะ

พอมันเข้าไปตีกับกาแฟรวมกันแล้วเนี่ย
กลิ่นที่เรานึกถึงกลิ่นแรกคือ

บอกว่าขอกาแฟที่เหมือนต้มยำ
ก็เลยได้ชื่อเลยกาแฟต้มยำซึ่ง
พอทานเข้าไปก็จริงมันติดติดเปรี้ยวหวาน
แล้วก็หอมกลิ่นกาแฟ
งี้สมมุติว่าคนอยากจะมาที่ร้านไซรับมายังไงร้านตั้งอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่เรียบคลองพดุงกรุงเกษมนะครับ

เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงสามทุ่มครับ

จะมานั่งจิบเครื่องดื่มเย็นระหว่างเดินทางท่องเที่ยวแถวนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับ
ใครจะไปคิดว่าจากแก๊งเพื่อนที่รวมตัวกันปั่นจักรยานอยู่ใต้สะพานพระรามแปดวันนั้นจะ
กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดร้านจักรยานแบบจริงจังใน
วันนี้ แล้วก็ต่อยอดเป็นคลับของคนรักจักรยานที่แท้ทรู แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ต่อให้เรา
ไม่ใช่สายปั่นจักรยานที่ไซลัฟ Cycling Club and Bistro ก็พร้อมเปิด
ประตูต้อนรับทุกๆคน เอาเป็นว่าถ้าอยากลองทานพาสต้าเส้นแปลกๆ

เล่าเส้นเป็นเรื่องอยากแนะนำค่ะ

ก็ยังมีเมนูก๋วยเตี๋ยวและเมนูเส้นแอบซ่อนตัวอยู่ตามตรอกซอกซอย

และเหล่านักชิมได้ออกมาพิสูจน์และลิ้มรองรสชาติความอร่อยในสไตล์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
สำหรับเสาร์หน้านะคะเล่าเส้นเป็นเรื่อง
เฮียน็อตจะขอพาแฟนรายการไปอร่อยกับเย็นตะโฟซอสแดงสูตรคุณแม่ที่สืบทอดมา สามสิบ ปี
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโบราณรสเลิศของบล็อกเกอร์อาหารที่ร้านเจริญภูมิโภชนา
เพราะนี่คือรายการมหาอำนาจแห่งเส้นหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ที่รวบรวมเมนูเส้นจานเด็ดทั่วไทยไว้เยอะมากถึงมากที่สุด
ถ้าคุณเป็นคนรักเส้นไม่มีเหตุผลที่จะพลาดเล่าเส้นเป็นเรื่อง
ส่วนเที่ยงนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ